เราขอเปลี่ยนผู้รายงานนะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐฮะ
ตอนนี้เกาะติดสถานการณ์การชุมนุมอยู่สี่แยกประทุมวันครับ โอ้โหหนวดเฟิร์มเลย

คุณผู้ชมครับเมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทำให้ประชาชนจำนวนมากที่ต้องการใช้บริการรถไฟฟ้าไม่สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับ
มีมวลชนนะฮะ ตอนนี้นะฮะตอนนี้รู้สึกว่า จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเนื่องจากว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยพยายามที่จะ พังประตูเข้าไปด้านใน

ไปยัง วัดพระศรีปากน้ำและบางหว่านะครับไม่ไปที่เดียวคือสนามกีฬาแค่นั้นนะครับแต่ตอนนี้รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวกำลังจัดการ
ให้อยู่นะครับ ตอนนี้เปิดจะเปิดจะ
หรือว่า ไม่ครับ คือขอให้
ตรงนี้เลย ตรงนี้แค่นี้จบเลยแล้วไม่มีแล้วขบวนเดียวขบวน
นี่เป็นล่าสุดนะครับ
ที่ทาง บี ที เอส ได้ประกาศให้กับมวลชน
อยู่ตรงนี้ประชาชนอยู่ที่ฟังนะครับบอกว่าจะมีการ
เปิดให้ประชาชนใช้บริการรถไฟฟ้า
ที เอส เพียงแค่หนึ่งขบวนเท่านั้น
ให้กับประชาชนที่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะยัง
ไรบ้างเพราะว่าตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ระ
เจ้าหน้าที่กับประชาชนนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็
ถือได้ว่าตึงเครียดจริงจริงนะครับเพราะว่ามีมวลชน พยายามที่จะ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
ทีเอสสยามแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเปิดประตูเหล็กนะฮะ
เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น
ก็เลยนะครับประชาชนเริ่มทยอยการเข้าไปข้างใน
สถานี บี ที เอส สยามแล้วนะครับ เพราะว่าติดค้างตรงนี้อยู่จำนวนมาก
เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าประชาชนไม่ทราบว่าสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามนั้นปิดให้บริการนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ เปิดเพียงแค่ประตูเล็กประตูเดียว
จากมีการปิดเอาไว้ ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศสดขนาดนี้นะครับ
ประชาชนนิสิตนักศึกษาพนักงานออฟฟิศก็ เริ่มทยอยเข้าไปด้านในซื้อตั๋วนะครับ
เพราะว่าจะมีเพียงแค่ขบวนเดียวเท่านั้นนะครับที่ จะรับประชาชนไปส่งยังจุดหมาย
นี่เป็นบรรยากาศ สดตอนนี้นะครับคุณผู้ชมบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ
แต่ตอนนี้พยายาม
ทยอยคนที่อยู่ตรงนี้ให้เข้าไปด้านในนะครับ ก็ถือได้ว่า
สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายลงจากเมื่อยี่สิบนาทีที่ผ่านมาซึ่งตึงเครียดมากๆนะครับ
เกือบจะมีการพังประตู บี ที เอส เข้าไปด้านใน
ให้คุณผู้ชมดูภาพข้างบนนะฮะ บันไดเลื่อนปิดนะฮะ
ประชาชนต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ
รถไฟฟ้าที่ใช้บริการอยู่เนี่ยที่เปิดให้หนึ่งขบวนเนี่ย
จะตรงไปไหนจะไปเส้นทางไหนเส้นทางหมอชิดหรือเส้นทางบางนา
หรือจะเป็นเส้นทางไปสะพานตากศิลป์ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับ
แต่รู้เพียงว่าขบวนเดียวเท่านั้นที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าไป
นะครับนี่เป็นบรรยากาศขณะนี้นะฮะ
นะครับผมนี่เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมดู
นี่ เที่ยวเดียวนะครับที่จะเปิดตรงนี้สถานี บี ที เอส
นี่นะครับท่านผู้ชมฮะ
ขออนุญาตบอกว่าจากมีการชุมนุมนะครับจากแยกราชประสงค์ไปแยกประทุมวัน
รายงานข่าวเปิดเผยว่าตอนนี้กองอำนวยการ
ร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความรุนแรง

เรื่องห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมอาคารหรือสถานที่
โดยให้เหตุผลว่าเรื่องความปลอดภัยมั่นคงของรัฐความปลอดภัยของประชาชนและไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนเกินสมควรนะฮะ
คำสั่งฉบับล่าสุดเนี่ยห้ามใช้เพิ่มเติมคือหนึ่งพญาไทแล้วก็จากแยกราชเทวีจนถึงแยกสามย่านนะครับ
แล้วก็พระรามหนึ่งนะครับจากแยกเฉลิมเผ่าถึงแยกเจริญผลจากเดิมที่ปิดอยู่แล้วสามเส้นทางคือหนึ่งเพลินจิต
ลินจิตจากแยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลมราชดำรินะฮะจากแยกประตูน้ำถึงแยกราชดำริ
พระรามที่สองจากแยกราชประสงค์ถึงแยกเฉลิมเผ่าเนี่ยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าระบบขนส่งมวลชนจะต้อง ยุติบริเวณตรงนี้นะครับอาคารสถานที่ดังกล่าว
จะต้องเปิดเพิ่มเติมอีกสามจุดในระหว่างตั้งแต่สามโมงจนถึงตีสองของวันรุ่งขึ้น
ยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะฮะณตอนนี้
น่าจะเป็นขบวนเดียวที่เขาบอกใช่ไหมฮะน่าจะเป็นขบวนเดียว
ท่าเรือประตูน้ำแล้วก็ท่าเรือชิดลมทั้งสอง ฝั่งฮะอันนี้โอเคนะครับอ้าวไปดูอีกข่าวหนึ่งกันนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะมีภาพเจาะวินโดว์มุมจอไว้ให้ดูด้วยแต่ว่าตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ
อาจจะเจาะได้ไม่ไม่ไม่ครบถี่ถ้วนสักเท่าไหร่